คุณผู้ชมค่ะมาดูเหตุการณ์ระทึกกันหน่อยนะ
คือปกติแล้วเวลาเราขับรถไปเราจะเห็นคลิปต่าง
เป็นสัตว์ที่ไม่ได้รับเชิญมาเกาะตามหน้ารถนะตามกระจกรถ

มีงูก่อนหน้านี้เคยเห็นมีงูตัวใหญ่เลย

หลายตัว นกนกนกก็เคยเราก็ตกใจนะ หลายตัวอะหลายตัว
แต่ทีนี้เนี่ยคืออันนี้เนี่ยคือมันไม่ได้เกาะรอบรถสิคะ

ค่ะ โอ้โห วันนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมาได้ไงเนี่ย
ไอ้
โอ้ยเป็นคุณคุณตกใจไหมคะคุณสุภาษา
ตกใจมากแต่เอ๊ะจะทำยังไงดีล่ะ
แล้วเห็นคนขับเขาเอาเท้าขึ้นทั้งสองข้างเลยแล้วรถมันไปยังไงล่ะคะคุณ
คือมันไม่รู้ว่าไปยังไงตอนนั้นที่ฉันคงจอดรถข้างทาง

แต่ต้องบอกว่าเจ้าของคลิปเขาสติดีมากเลยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือตาก็ต้องดูไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองที่มันมาอยู่หน้าไมค์รถแบบนี้เนี่ยนะคะ
อีกตาหนึ่งเนี่ยก็ต้องกวาดไปท้องถนนเนี่ยนะคะ
ว่ามันมีรถมาหรือเปล่าเพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบางนาตราดค่ะ
คุณผู้ชมในคลิปเนี่ยผู้โพสต์นอกจากจะโพสต์คลิปนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ขับอยู่นะนะหมายถึงตัวเงินตัวทองเนี่ย
หมายถึงว่ามาหาเขาเนี่ยทั้งรถทั้งในรถทั้งในบ้านเลย
คือน่าตกใจนะมันเข้ามาในรถแบบนี้เลย
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวคำถามสุดท้ายเดี๋ยวดิฉันจะถามนะ
ได้ ได้ค่ะ แต่ดิฉันขอหาก่อนนะว่ามีหรือเปล่าอะคุณผู้ชม เกี่ยวกับ
คือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาตกใจจริงนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยติดต่อสอบถามไปที่คุณวิสุทธิ์
อายุยี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าของคลิปนี้แหละค่ะ
สอบถามที่ไปที่มาเอ๊ะรถคุณไปจอดตรงไหนยังไง
ถึงมีตัวเงินตัวทองเข้ามาในรถได้เนี่ยนะคะ
คุณวิสุทธิ์เล่าให้เราฟังแบบนี้ค่ะว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ขณะที่กำลังขับรถจากบ้าน
ย่านสุขาพิบาลสามรามคำแหงเอารถไปเข้าศูนย์

ใช้เส้นทางถนนบางนาตราช่องทางด่วนขาเข้า
พอขับมาถึงสักประมาณตรงจุดเซ็นทรัลบางนาค่ะ
เหลือไปเห็นค่ะไปเห็นมองใหม่
มองไมค์ของรถเนี่ยแต่ไปเห็นหัวลูกตัวเงินตัวทองดี
ไม่เป็นแม่มานะ นี่ลูกโผล่มานะคะเออเออเออเออ
รับว่าตอนนั้นตกใจมากกลัวมาก
แต่ก็ต้องรู้ว่าตัวเองก็ต้องตั้งสติแบบนี้ค่ะ
ตั้งสติดูทั้งถนนควบคุมทั้งตัวรถ
สายตาก็ต้องไม่หลุดจากเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้
มันคลานไปตามส่วนต่างของห้องนะ
เขาบอกว่าเขาตกใจมากยกขาสองขาค่ะ

เห็นแล้วก็ปล่อยให้รถเนี่ยมันไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย
วิธีการของเขาคือเบรกก็ไม่เหยียบ
คันเร่งก็ไม่เหยียบควบคุมพวงมาลัยอย่างเดียวค่ะ
รถไปทางไหนก็เชิญเลยค่ะเดี๋ยวผมถือพวงมาลัยอย่างเดียวนะคะ
แต่เมื่อถึงทางเบี่ยงเพื่อเข้าถนนสุขุมวิทย์

ขับรถมุ่งหน้าขึ้นทางด่วนบางนา

และเมื่อตัวเงินตัวทองคลานแล้วก็ย้ายไปฝั่งเบาะที่นั่งข้างคนขับ
เขาเลยควบคุมรถได้เต็มที่
เห็นแล้วว่าไปนั่งข้างเป็นผู้โดยสารแล้วตอนนี้
เปลี่ยนเป็นผู้โดยสาร พยายามที่ขับลงจากทางด่วน
ไปลงด่วนท่าเรือแล้วก็วกกลับเข้าเส้นสุขุมวิท
กระทั่งขับไปจนถึงศูนย์บริการรถยนต์
แล้วไปแจ้งช่างไปแจ้งช่างที่ศูนย์นะคะให้ทราบบอกว่า
ช่วยมันเอาออกเอามันออกไปทีนะคะ
ขณะนี้เขาบอกว่าแหมตอนนั้นก็ยังลุ้นอยู่เลยนะคะ
คุณวิสุทธิ์ยังบอกด้วยนะคะว่าสาเหตุที่ลูกของตัวเงินตัวทอง
ติดรถของเขามาด้วยเป็นเพราะว่าบริเวณข้างบ้านของเขา
เป็นพื้นที่รกร้างนี่ไงเป็นพื้นที่รกร้าง
และเขาจำเป็นต้องจอดบริเวณนั้น
ซึ่งก่อนหน้านี้มักจะพบตัวเงินตัวทอง
แล้วก็งูมาที่บ้านบ่อยนะคะ
คุณสุภาษาราคุณอยากรู้ใช่ไหม
คุณหันมามองแบบนี้คือรู้เหรอว่าจะถามว่าอะไร
แหม คุณผู้ชมค่ะหมายเลขทะเบียนของเขา
คะ เขาบอกว่า เขาก็ไม่ได้ ปิดบังอะไรนะคะ อะจดเลย บอก มาค่ะ
เพื่อตัวเงินตัวทองให้ลาบนะคะ

แปดห้าเจ็ดห้า แปดห้าเจ็ดห้าก็เลขก็สวยเหมือนกันนะ

แต่มุมหนึ่งก็มองคือลักษณะของเตือนเหมือนกันนะ
ว่าอย่าไปจอดรถในที่รกร้างป่าทึบ
ที่แบบมีสิ่งสกปรกสิ่งปฏิกูลอย่างนี้ไม่ควรเลยนะ
เพราะว่าบริเวณนั้นเขาจะมีงูมีหนู

ดิฉันเคยมีประสบการณ์เปิดหน้าต่างทิ้งไว้
คือลักษณะอยากจะปล่อยกลิ่นในรถออกไป
นึกได้แล้วมีแมงสาบเข้ามาในรถ
คือเข้ามาในตัวรถเลยในขณะที่ขับรถอยู่
ทำไงคะ คงไม่ขับต่อเนอะ จอดค่ะ ไม่ต่อค่ะ